มาดูเรื่องราวของศึกฟุตบอลไทยลีกกันก่อนนะครับ

คู่นี้ก็แบ่งกันไปทีมละหนึ่งคะแนนนะครับ
ผลปรากฏว่าเสมอกันไปสองประตูต่อสอง
ก่อนที่ประกอบเปรมพักนะครับอาจจะมายิงฟรีคิกตีตื้นเป็น หนึ่งต่อสอง ในนาทีที่

ตีเสมอเป็นสองต่อสองหมดเวลาก็เสมอกันไปสองต่อสองแบ่งกันไปทีมละแต้มครับ

นั่นทำให้พวกเขานั้นอยู่อันดับที่สิบสี่ของตารางมีสามสิบแต้มครับ
ถือว่าสถานการณ์ในการลุ้นชั้นตอนนี้ก็ลุ้นกันสนุกเลยทีเดียวนะครับ
รวมถึงราชนาวีก็ยังมีลุ้นเล็กครับ

ต่อ สิบแปด ยี่สิบสี่ ต่อ ยี่สิบหก ยี่สิบเอ็ด ต่อ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด ต่อ สิบเก้า เซตสุดท้ายดิวกันมันเลยทีเดียวครับ
ต่อสิบแปด ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม และ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ครับ
คู่นี้นะครับคุณผู้ชมสามารถชมบันทึกภาพการแข่งขันได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ในเวลาตีสองครับ
จะเจอกับอติราวของคาซักสถานนะครับ
รวมไปถึงติดตามบันทึกภาพการแข่งขันได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ในเวลาเที่ยงคืนครับ